เพราะว่าสุนัขของอีกบ้านหนึ่งไปถ่ายหน้าบ้าน
เพื่อนบ้านใช้ไม้กวาดฟาดหัวสุนัข
เลือดออกปากกระโหลกล้าวเลย
แล้วก็อ้างตีเพื่อสั่งสอน
มันไม่ใช่สั่งสอนแล้วไหมนี่คือการทำร้าย

คุณนี่สุนัขตัวนี้ชื่อน้องเปปซี่นะ

เปปซี่ต้องเจ็บหนักแบบนี้นะฮะ
เลือดทะลักออกจากปากเลยนะครับ

เจ้าเปปซี่เป็นสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
นางสาวธนารักษ์คงกระเรียนเนี่ย
ได้นำเจ้าเปปซี่ไปฝากไว้
กับนางจันดีทองภูน้าสาว
ซึ่งเปิดร้านขายของชำ
อยู่ที่หมู่บ้านโคกสว่างตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพล

และทีนี้นะฮะทางด้านของน้าสาว
ก็ปล่อยเจ้าเปปซี่เดินอยู่ในบ้านนั่นแหละ

แต่ระหว่างที่นางจันดีน้าสาวขายของอยู่
เธอได้ยินเสียงนะเสียงเหมือนเอ๊ะ
ข้างบ้านเนี่ยทุบตีอะไรอยู่ และเสียงสุนัขร้องอะคุณ ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ อืม
พอวิ่งออกไปดูเห็นเจ้าเปปซี่เนี่ย
นอนเลือดกลบปากอยู่คุณ
นางจันดีเล่าให้ฟังบอกตอนนั้นน่ะโอ้โหแม่ของเธอก็ร้องเรียกเจ้าเปปซี่
แต่เจ้าเปปซี่มันไม่ขยับตัวมาหาเลย
มันขยับไม่ได้เลยคุณมันเจ็บหนักมันนอนฟุบอยู่แบบนี้เลย

ทีนี้นางจันดีก็เลยต้องรีบอุ้มเจ้าเปปซี่เนี่ย
กลับมาที่บ้านแล้วก็ถามนายนพดล
เจ้าของบ้านที่เจ้าเปปซี่มันไปนอนอยู่ตรงนั้นนะ

ว่าตีหมาทำไมตีเปปซี่ทำไม
หมามันทำอะไรให้เสียหายมากนักเหรอ
ได้รับคำตอบจากนายนพดลเพื่อนบ้านว่าอะไรรู้ไหมคุณ

หมาเนี่ยมันมาขี้ใส่หน้าบ้านมันสกปรก
ทีนี้ครับนางจันดีก็ต้องรีบโทรบอกหลานสาวนะ

ส่งรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์อุดรธานีหน่อย

เพราะว่ามีการโพสต์เรื่องนี้ในโซเชียล
คนเข้าไปเห็นโอ้โหสงสารเจ้าเปปซี่เหลือเกินนะฮะ

เลือดกลบปากแล้วก็กระโหลกล้าวเลยเหรอ

ทางด้านของเจ้าของหมาแจ้งความ
เพื่อจะเรียกร้องค่าเสียหายและอีกอย่างหนึ่ง
คาดว่าไอ้ฝั่งนู้นที่ตีหมาเนี่ย
ก็คืออาจจะเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ได้

ก็ทางด้านตำรวจสพเพลเจ้าของพื้นที่เนี่ย

แล้วก็ทำการสอบส่วนทั้งสองฝ่ายนะครับ
ตำรวจเปิดเผยบอกว่าเรื่องนี้เป็นความผิด
ตามพรบป้องกันทารุณกรรมสัตว์
เป็นอาญาแผ่นดินและเป็นคดีของรัฐโดยตรงนะฮะ
ต่อให้เจ้าของสุนัขจะยอมความ
หรือไม่ยอมความก็ตามรัฐก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ซึ่งอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปี
แล้วก็ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ
แต่ทราบว่ามีการขอโทษขอโพยกันแล้ว

แล้วก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาเจ้าเปปซี่กันแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางคนที่ตีเจ้าเปปซี่คือนายนพดลเนี่ยฮะ
ก็เป็นผู้เสี่ยงสูงโควิดสิบเก้าด้วยนะ
ก็ต้องไปกักตัวที่ทุ่งนาหากครบกำหนดไม่ติดโควิด
รวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวเนี่ยมาสอบสวนต่อไปนะครับ ส่วนอาการของเจ้าเป๊ปซี่นะคุณนะกะโหลกล้าวนะฮะกะโหลกล้าวนะฮะแต่ว่ารับรู้และตอบสนองได้แล้วนะครับ
ดวงตาของมันยังมองไม่ชัดเลย
สัตวแพทย์ตรวจแล้วและอาการเจ็บขาก็ดีขึ้น
ทีนี้หมอต้องอาจจะถอดน้ำเกลือเร็วนี้นะคุณนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะ